ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกรกฎความรักเพศตรงข้ามที่แอบมองอยู่
หันมามองด้วยสายตาไมตรีเปิดช่องทางให้ได้ปลูกต้นรัก
คนมีคู่ความรักค่อยดีขึ้น
มีแต่ความสุขความสบายที่ได้อยู่ใกล้กันยิ่งขึ้น
สุขภาพมักมีอาการแน่นหน้าอกปัญหาเกี่ยวกับเสมหะ
อาการเกี่ยวกับกรดไหลย้อนซึ่งยังไม่มีผลรุนแรง
การเงินจะมีรายได้พิเศษหรือได้จากโอกาส

หากมีหนี้สินก็มีโอกาสได้ชดใช้หนี้
ท่านต้องเตรียมเงินไว้สำหรับการปรับปรุงต่อเติมบ้านเรือนไว้บ้าง
การงานต้องขยายความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น
ผลงานเป็นที่ยอมรับหรือเป็นไปตามที่คาดหวังไว้
แต่จะพบกับอุปสรรคบ้างในเรื่องธุรกิจ
การติดต่ออาจจะหยุดชะงักไปบ้าง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์